พาคุณผู้ชมไปดูเจดีไซน์ที่ใหญ่ที่สุด

ครบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีการสร้างเมืองเชียงใหม่นะคะ

ก็ชาวบ้านค่ะ ก่อเจดีย์สุดเศร้าสูง สี่ ชั้นกว่า สิบ เมตรนะคะ ฐานเนี่ยกว้าง สิบ เมตร ใช้ทรายทั้งหมดประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรค่ะ
รองรับเทศกาลสงกรานหรือว่าประเพณีปีใหม่เมืองที่ใกล้จะมาถึงนี่แหละค่ะ
พระมหาวิศนุจารุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดเจ็ดลินบอกนะคะว่า
ทำมาตลอดติดต่อกันเป็นปีที่สิบสี่แล้ว
เพื่อที่จะให้ผู้ศรัทธาแล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ
ชมเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่เมืองของชาวล้านนาค่ะ
ตอนนี้ความคืบหน้าการก่อสร้างเนี่ยร้อยละแปดสิบแล้วนะคะ
ประดับประดาด้วยตุงชัยมงคล ตุงนักสัตว์ สิบสอง ราศีแบบล้านนา
รูปแบบก็จะสวยงามตระการตาและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
เจ้าอาวาสวัดเจ็ดลินบอกด้วยนะคะว่า
หมายถึงทำให้เมืองเชียงใหม่มีชื่อเสียงอย่างดี
ถึงได้ใช้ทรายมาร่วมทำบุญเพื่อชดใช้หนี้กรรม

เพื่อให้เกิดมาพบใดชาติใด
ได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้าสมดังปรารถนานะคะ

ครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีของการสร้างเมืองเชียงใหม่
ในวันที่ สิบ เมษายนนี้ด้วยค่ะ